มาดูเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์บนท้องถนน
คนหัวร้อนบนท้องถนนมีบ่อยจังเลยนะคะ
เฮียขับรถเขาเอามาโพสต์เอาไว้เป็นภาพจากกล้องหน้ารถ
คือมีลักษณะของการขับรถปาดหน้ากันไม่พอใจกัน
แต่ถึงขั้นเปิดท้ายรถเอาขวดมาปลาใส่กันแบบนี้ค่ะ

เธอ

เมาเมาเมีย

ใส่กินหนึ่งใส่กินหนึ่ง

ใส่เกียร์หนึ่งไปไป โอ๊ยรถกู พี่เจิน

ไม่ต้องจอดไปจอดหอ เฮ้ยเหยียบไปเลย
โอ้โหคุณผู้ชมที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะ
รถเก๋งสีขาวป้ายแดงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพ
เป็นภาพจากกล้องหน้ารถนะปาดมาแบบนี้
คนขับก็ลงมาโวยวายเปิดท้ายแล้วก็วิ่งไล่มา
เอาขวดเป็นขวดเบียร์นะคะปลาใส่
กระจกรถของผู้เสียหายกระจกร้าวกระจกแตก
จากเสียงในคลิปอะโอ้โหเสียงผู้หญิงบอกโอ้ยรถฉัน
เนี่ยเนี่ยเขาต้องหนีนะคะครับล่าสุดทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
จุดที่เกิดเหตุอยู่ระหว่างการก่อสร้างสะพานต่างระดับนะคะ
แล้วถนนถูกบีบเหลือแค่สองเลน มันก็เลยต้องแบบเบียด
แบบเปลี่ยนเลนกันแบบให้มันแคบลงอย่างเงี้ยค่ะ ผู้กำกับสพแหลม
ฉบังให้ข้อมูลเพิ่มเติมถนนเป็นลักษณะแบบนี้อยู่ระหว่างก่อสร้างอะนะคะ
พอเลนมันแคบลงมันก็ต้องเปลี่ยนเลนกันครับพันธุ์ตำรวจเอกจิรวัตร ศักดิ์ศรีวัฒนา
บอกว่ารู้เรื่องแล้วค่ะสั่งการให้ตำรวจประสานแล้วนะคะ
ก็คือเบื้องต้นเดี๋ยวคุยกับผู้เสียหายก่อนขอรายละเอียดขอข้อมูลเพิ่มเติมจากทางฝากฝั่งผู้เสียหาย
และตำรวจก็จะเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี แล้วคุณผู้ชมดูแผลนะคะเธอ
เป็นผู้หญิงนะคะเย็บแปดเข็ม คือจังหวะเอาขวดเบียร์เครื่องในกระจก
กระเด็นเข้ามาโดนด้วยนะ เย็บแปดเข็มคุณผู้ชมตำรวจยืนยันว่าไม่เกินสองวัน
ได้ตัวคนร้ายแน่นอนเพราะว่าดูภาพจากกล้องหน้ารถ
ก็คือตามคลิปเมื่อสักครู่แล้วแล้วมันเห็นหน้าชัดนี่ไงมัน
เห็นชัดอะ เห็นไหมรู้เลยใครเป็นใครทะเบียนรถก็รู้
ที่มาปาดแล้วก็เปิดท้ายแล้วก็เอาขวดมาปลาเขาอะ
เขาถอยหลังหนียังวิ่งไปนะฮะวิ่งไปแล้วไปดักเขา
แล้วก็เนี่ยเขาเลยต้องเร่งเครื่องหนีขับเดินหน้าเครื่องใส่เขาเลย
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามไม่ว่าจะก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น
แต่คุณจะหัวร้อนแล้วก็มาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้บนท้องถนนไม่ได้ ครับ